เป็นคดีที่คุณผู้ชมให้ความสนใจ
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมนะคะ
สำหรับเหตุการณ์เศรษฐีนีนักปฏิบัติธรรมที่ถูกฆ่า
ใส่ตู้เย็นแล้วก็โบกปูนเอาไว้
พบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในบ้านที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
นี่คือผู้ตายอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
คือผู้ตายไปซื้อบ้านหลังนี้เป็นตึกแถว
ค่ะ ใกล้ๆกับวัดวัดพระธาตุศรีจอมทอง
เพราะว่าผู้ตายไปทำบุญที่วัดแห่งนี้เป็นประจำ

เงินเนี่ยเป็นหลักสิบล้านนะคะ
ถวายรถตู้ให้กับทางวัดนะคะ ค่ะ

พี่ชายของผู้ตายบอกว่า
โอ้โหกลิ่นโชยออกมาจากบ้านหลังนี้กลิ่นเหม็นมาก
ได้กลิ่นมาหลายวันแล้วแล้วก็เหมือนกับมีน้ำเหลืองนองอยู่หน้าบ้าน
สุดท้ายพี่ชายเปิดเข้าไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เปิดเข้าไป
ก็พบว่าน้องสาวถูกฆ่าแบบนี้แล้วโหดเยี่ยมนะคะ
มัดมือไพร่หลังมัดเท้าเอาถุงพลาสติกคลุมที่ศีรษะสามชั้น
แล้วยัดเข้าไปในตู้เย็นวางตู้เย็นแบบนอนแล้วก็เสียบปลั๊กค้างเอาไว้
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไอ้ที่เสียปลั๊กเอาไว้เนี่ยคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน
เพราะว่าจะทำงานก็ต่อเมื่อต้องตั้งไว้แบบแนวตั้ง
ทีนี้ค่ะตำรวจเก่ง แกะรอยจากหลายอย่างเลยนะคะ
แล้วก็ค่อยต่อจิ๊กซอมมาเรื่อย
จนนำมาซึ่งการออกหมายจับคนร้ายและจับคนร้ายได้เมื่อ
เอ็มคนนี้เนี่ยรู้จักกับผู้ตายก็เพราะว่าในเอ็มขับรถรับจ้าง

แล้วผู้ตายเนี่ยจ้างบ่อยเลย
ให้ไปส่งที่วัดไปซื้อของทำบุญก็เลยรู้จักกัน
คนร้ายถอดซิมวงจรปิด ออกทุก ตัวเลยทั้งบ้าน

เชียงใหม่เชียงรายลำปางย้อนกลับมาเชียงใหม่แล้วก็นู่นระยอง ระยอง
แล้วก็ไล่ดูมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นมีคนเอาไปใช้นี่แขนโผล่ออกมา
แล้วมันเห็นนาฬิกาข้อมือที่เขาใส่ติดมืออยู่ตลอด
ถูกต้อง มีนางสาวน้ำผู้หญิงคนนึง
เนี่ยนาฬิกาเหมือนกันกับที่โผล่ออกมาจากรถของผู้ตาย
กินหรูกินเที่ยวสบายไปเสม็ดคือในเอ็มคนร้ายเนี่ยหลังก่อเหตุยังไปเที่ยวเสม็ดนะ
ไปเที่ยวกับกิ๊กสาวแล้วก็เพื่อนผู้หญิงอีกสองคนโดยออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดด้วย
ซื้อเงินสด ซื้อเงินสดที่นครปฐมแล้วก็ทีเนี้ยไล่หนีไปเรื่อยๆเลย สุพรรณบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีไปนครสวรรค์สุดท้ายเมื่อวานนี้ตำรวจไปจับได้ที่นครสวรรค์นะคะ
อันนี้คือภาพตอนไปซื้อรถจักรยานยนต์นี่คือภาพตอนตำรวจจับได้ จับได้แล้วเนี่ยตรวจสอบที่ตัวตรวจสอบที่รถจักรยานยนต์ยังมีเงินสดอยู่เลยแล้วก็มีทองคำด้วยนะคะก็เป็นของผู้ตายนี่แหละที่ในเอ็มไปก่อเหตุฆ่าเขาแล้วก็เอาทรัพย์สินของเขามา ค่ะ
พอควบคุมตัวในเอ็มได้ตำรวจนำตัวในเอ็มไปสอบปากคำที่เซฟเฮาส์ตลอดทั้งคืนนะคะจับได้ตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อคืนสอบปากคำตลอดทั้งคืนเลย แล้ววันนี้ก็นำตัวในเอ็ม มาที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาคห้าเพื่อที่จะนำตัวในเอ็มมาแถลงข่าวแล้วคุณผู้ชมต้ค่ะอืม องรอฟังนะสิ่งที่ในเอ็มรับสารภาพแล้ว

ของผู้ตายนะคะ นายวรพันธ์จิระเจริญยิ่งอายุห้าสิบเก้าปี
เดี๋ยวไปดูภาพช่วงจังหวะเหตุการณ์นี้กันหน่อย
ก็ มันขอโทษแต่ว่าก็ต้องดำเนินเนาะเรื่องของกฎหมายก็ต้องว่ากันไป ตามกฎหมาย โอ้โหเนี่ย
พี่ชายของผู้ตายเขาถามเลยอะว่า
มาฆ่าน้องสาวเขาทำไม ทำแบบนี้ทำไม
พี่ชายผู้ตายบอกว่าน้องสาวมาชมให้ฟังนะ
นิสัยดีคอยช่วยเหลือรับจ้างขับรถรับส่งตลอดเลยตอนอยู่เชียงใหม่
ค่ะแต่ไปก่อเหตุไปฆ่าเขาแบบเนี้ย

โอ้โห ในเอ็มบอกว่าไงรู้ไหมคะ
บอกว่าอุ้ยเนี่ยที่ทำไปเนี่ยนะ

ต่อให้ได้เงินมาสิบล้านก็ไม่มีความสุข

ตอนแรกจะหนีไปที่อุดรธานี
แต่ก็ไม่ได้ไปเพราะตำรวจตามอยู่

แล้วก็อยากจะกลับมาหาลูกเมีย

ตั้งใจว่าจะมอบตัวอยู่แล้วเชียว

ถ้าเกิดจะมอบตัวจะหนีไปนู่นไปนี่โอ้โห
หลายวันเลยนะคะมีเวลาให้มอบตัวเนี่ย

คือเขาสงสัยจริงๆว่าโอ้โห

เขี้ยมก่อเหตุขนาดนี้นะ

พยายามจะคุยกับญาติของผู้ตาย
ตอนที่เขากำลังจะเดินไปขึ้นรถกลับ

แล้วเราแจ้งให้เจ้าหน้าที่จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้ว

แต่พอเขาจับได้เนี่ยเราเราสบายใจขึ้นไหมครับตรงนี้

ผมขอ แต่เราก็ยังไม่เชื่อคำให้การคน

ผมขอตัวผมขอตัวนะ แต่เรายังไม่เชื่อคำให้การคนร้ายใช่ไหมคะพี่คะ
คือในเรื่องของพฤติการการข่มขืนและไม่

ได้ถ้าอย่างนั้นหนูขออนุญาตขอเบอร์ติดต่อไว้ได้ไหมคะ
ไว้ถามหลังจากที่แบบทุกอย่างที่พร้อมจะเปิดใจอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะถ้าไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร ยัง
ยังยังไม่พร้อมเพราะตอนนี้โอ้โห

นะฮะ ค่ะขอโทษนะคะขอบคุณค่ะ
นี่คือพี่ชายของผู้ตายนะคะ

แล้วก็พบน้องสาวถูกฆ่ายัดไปในตู้เย็น

ใช่เขาบอกเขาไม่พร้อมจริงที่จะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ

เงินสดหนึ่งล้านสองแสนบาท
สร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาท
รถจักรยานยนต์หนึ่งคันมีแผนที่ประเทศไทย
เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านาฬิกาโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
ซื้อใหม่ด้วยเครื่องหนึ่ง ที่โทรหาอดีตภรรยาบอกว่า จะหนีไปตาก อืม ค่ะ
ระบุวันเดินทางยี่สิบตุลาคมแต่ไม่ได้เดินทางอะ เนี่ย ค่ะ
มีกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวีพาวเวอร์แบงค์
คือเหมือนกับว่าเตรียมไอ้สิ่งต่างเหล่านี้ เพื่อจะหนี
คือลักษณะของกลางที่รวบได้ไม่เหมือนคนตั้งใจไปมอบตัวสักเท่าไหร่
ไหนบอกว่าจะมอบตัวเนี่ยจะมอบตัวอยู่แล้วเชียวจะมอบตัวอยู่แล้วเชียว
แต่ของที่อยู่ที่ตัวคุณเนี่ยเหมือนกับหนีไปได้หลายวันเลยอะ
คือไม่ จำเป็นต้อง ไปพักโรงแรมไม่จำเป็นต้องไปเช่าที่ไหนคือพร้อมกับ

ใช ไปกาง่ เต็นต์อยู่ในป่าไม่กล้าเช่าโรงแรมกลัวตำรวจจับได้อะ
ซึ่งจริงๆรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาซื้อเนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นแบบที่เบาะมันเอน
แบบนั่งได้สบายเหมาะสำหรับการเดินทางไกลต่างหาก ค่ะ
ทีนี้วันนี้มีการแถลงข่าว อย่างเป็นทางการนะคะของทางภาคห้าค่ะ
พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ย
ออกมาแถลงผลการจับกลุ่มนายวิทูลหรือว่านายเอ็มนี่แหละ
หลังจากที่จับตัวได้ตอนที่จับตัวได้เนี่ยของกลางที่เจอเนี่ยเป็นเงินสดหนึ่งล้านสองแสนบาท
แล้วก็อยู่กับมอเตอร์ไซค์ถูกไหมคะแล้วก็มีทองด้วย
เบื้องต้นนายเอ็มรับสารภาพค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็คือเช้าวันที่สิบเอ็ดตุลาคม
เอ็มบอกว่าเอ็มไปขอเงินจากผู้ตายแต่ถูกปฏิเสธ
ก็เลยทำร้ายมัดมือมัดเท้าทรมานใช้เทปกาวปิดปาก
จนผู้ตายยอมบอกไปกดเงินได้ถึงได้ฆ่า
ลองฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าแถลงข่าวในเรื่องนี้หน่อยนะคะ
เขาใช้วิธีเข้าไปเคาะนะครับบ้านผู้เสียหายปกติบ้านผู้เสียหายท่านจะไม่ไม่ไม่รับใครอยู่แล้ว
เพราะท่านมีความส่วนตัวสูงแล้วก็ท่านก็มาปฏิบัติธรรมอยู่
ไปเขากดออดกดออดไม่ยอมเปิดก็ไปเคาะประตูด้านข้างนะครับ
จนผู้เสียชีวิตก็เปิดประตูแง้มมา ก็เห็นว่าเป็นผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นคนรู้จักกันก็น่าจะผลักประตูเข้าไป
แล้วก็เข้าไปเพื่อที่จะไปชิงทรัพย์ของผู้ผู้เสียชีวิตนะครับ
ตอนนั้นเขาก็ทำร้ายผู้ผู้เสียชีวิตนะฮะจนเขาสามารถบอกรหัสไปให้
เขาก็เลยไปลองทดสอบดูว่ามันเป็นรหัสถูกต้องไหม
พอถูกต้องเขาก็กลับมาที่บ้านปรากฏว่าผู้เสียชีวิต
เขาก็เลยมาทำให้ผู้เสียชีวิตได้เสียชีวิตไปเขาใช้ผ้าผ้าเทปพันพันทั้งมือทั้งปากนะครับ
ทำร้ายก่อนทำร้ายจนจนเขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็เอาผ้าพันทั้งมือทั้งปาก
สุดท้ายก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยฮะมา คลุมศีรษะนะครับจนเขาหมดลมหายใจ
แล้ววันที่สิบสองเขาก็ไม่ได้เข้ามาเขากลับมาที่วันที่สิบ
เพื่อที่จะมาจัดการเรื่องศพของของผู้เสียชีวิตนะครับ
แต่ไม่รู้จะจัดการยังไงก็เลยเอาไปใส่ในตู้เย็นแล้วก็ใช้ปูนโบก

สำหรับเพื่อนเขาที่รับฝากรถรถยนต์ของผู้เสียชีวิตไว้นะครับ
เดิมเนี่ยเขาก็แจ้งว่าเป็นรถของเจ้านายเขาฝากรถไว้หน่อย นะครับ
เพื่อนเขาก็เลยโทรศัพท์แจ้งให้เจ้าที่ตำรวจว่ารถอยู่ที่ตรงนี้ก็ให้ตำรวจยึดมาครับ
ยอมรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะ
เล่าให้ฟังหมดเลยว่ามันเริ่มต้นยังไงมันก่อเหตุอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
โดยอันดับแรกเลยจากที่ก่อนหน้านี้ที่มีการคุยกับอดีตภรรยาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่ช่วยอำพราง
มันมีคนชื่อต้นที่เพิ่งรู้จักกันในผับนั่นแหละเป็นคนทำ
สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเอ็มยอมรับว่าทำคนเดียวและเป็นคนฆ่าผู้ตายด้วยตัวเองนะคะ
โดยรายละเอียดเนี่ยก็คล้ายคลึงกับที่ทางด้านตำรวจแถลงข่าว
ไปก็คือเข้าไปทางประตูด้านข้างบ้านแล้วก็ลงมือทำร้ายเพื่อบังคับให้

ได้นะครับ ไม่ได้มัดนะครับ ครับ หัว ได้มัดด้วย
ปิ๊กมา แล้วปิ๊กมาร่างร่างกายไปไหนงูตัวละ ปิ๊กมา
บ่ฮู้ตัวนะครับ ผมก็บ่ฮู้จะได้ เราเลยเขาเนี่ยไหน

แล้วเขามามาฮักฮักหัวฮักคอมันมาไหนเขาว่า
ตกมาทำวันนะครับถ้าเป็นเรื่องนี้ละผมก็ออกไปซ่อซื้อของมานะครับ
ผมเลยได้กันเลยมาเพราะที่แรกก่อนเลยจะมา

ใช่ครับ

แสนแล้ว อ่าแล้วตอนนี้ถ้าเอาขี่รถมา
ผมจะพักที่เชียงใหม่ แล้วก็จะเข้าไปหาลูกกับเมียนะครับ
รอบในวันเดียว ผมหมดแรงแล้วไม่ผมทีแรกผมหมดแรงตั้งแต่ตอนที่ หนีชุดแรกแล้วครับ แล้วก็ ฮะ เมื่อคืนที่เขา
คือเอาเอาเฉพาะการฆ่าแล้วก็อำพรางศพก่อน

ตกลงแล้วที่คุยกับอดีตภรรยาทางโทรศัพท์ว่าโอ้มีเพื่อนในวงเล่าในต้นเป็นคนฆ่า
ในต้นไม่มีไม่มีตัวตน บอกว่าโอ้เนี่ยไม่มีตัวตน
สาวธอมคนสนิทของผู้ตายเนี่ยเป็นคนบงการ ในเอ็มบอกว่าก็ดูข่าว
ก่อเหตุดูข่าว แล้วเหมือนกับโอ้ยข่าวเนี่ยให้ข้อมูลไปทางด้านของสาวทอมคนสนิทตัวเองก็เลยเห็นข่าวติดตาม
เลยพูดขึ้นมาว่าเนี่ยสาวธอมคนสนิทของผู้ตายบงการจริงๆแล้วเขาไม่เกี่ยว ในเอ็มบอกเขาไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ค่ะ
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูค่ะว่าพฤติการการก่อเหตุของในเอ็มเนี่ยมันโหดเหี้ยมขนาดไหนนะคะ
ไล่เรียงไปแบบนี้ค่ะเจ็ดโมงเช้าสิบเอ็ดตุลาคม ในเอ็มเนี่ยเข้าไปที่บ้านของนางสาววันนีผู้ตายนะคะ
กดกริ่งอยู่สองสามครั้งแต่ไม่มีใครเปิดก็เดินไปประตูด้านข้างกดกริ่งอีกหลายครั้ง
จนนางสาวนีเปิดประตูแง้ม แล้วเห็นเป็นในเอ็มรู้จักกันไง ใช่
สนิทกันก็เปิดให้ในเอ็มก็ดันเข้าไปเลยค่ะทีเนี้ย
ดันตัวนางสาววันนี้เข้าไปจะให้ขึ้นไปชั้นสองค่ะ นางสาววันนี้เขาขัดขืนค่ะ
ในเอ็มบอกว่าชกหน้าไปสองครั้ง แล้วบังคับให้เขาบอกที่เก็บเงิน
นางสาววันนี้ไม่บอกในเอ็มทรมานค่ะ เริ่มจากจับมัดมือมัดเท้า
เอาเทปกาวปิดปาก แล้วก็บังคับให้บอกรหัสบัตร เอ ที เอ็ม
นางสาววันนี้เขากลัวมากค่ะก็เลยยอมบอกรหัสในเอ็ม
นำบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ครั้งแรกกดไม่ได้ อืม
เท่านั้นแหละย้อนกลับไปอีกรอบคราวนี้ทำร้ายหนักเลย โกรธ
โกรธมากชกหน้าค่ะ ชกจนนางสาววนียอมบอกอะ อืม
หน่ำชกขนาดไหนไม่รู้ชกจนเขาต้องยอมบอก แล้วก็เอาบัตร เอ ที เอ็ม
ไปกดเงินจนกดได้ได้บัตร เอ ที เอ็ม มาสองใบนะคะ ค่ะ
นางสาวนียอมบอกรหัสทั้งสองใบเลยนะคะคือกลัวมากจนสุดท้ายยอมบอกอะ
พอกดเงินเสร็จ กลับไปอีกครั้ง นางสาวนีนิ่งแล้ว
เอ็มบอกเขานิ่งแล้วซึ่งที่นิ่งไปอะไม่รู้ว่าเขาตายหรือยังนะ
เห็นแค่ว่าเขานิ่งนะ ในเอ็มบอกว่าเพื่อให้มั่นใจว่าตายแน่
เอาถุงพลาสติกสวมหัวเลย สวมตั้งหลายชั้นนะ ค่ะ ครอบไว้เลย
โอ้โหเพื่อให้แน่ใจว่าเออตายแน่ๆเขาตายเสร็จ ทิ้งเขาไว้อย่างนั้นก่อนนะคะ
ออกจากบ้านผู้ตายไปเอารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน สีขาวของผู้ตายไปด้วยขับออกไปค่ะ
แล้วก็ย้อนกลับมาอีกรอบนึงนะก่อเหตุสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ย้อนกลับมาอีกรอบคือสิบสามตุลาคมในเอ็มบอกว่ากะจะมาอำพรางศพ
ตั้งใจจะเอาไปทิ้งที่อื่นแต่ยกไม่ไหว ในเอ็มบอกยกไม่ไหว ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจจะเอาศพยัดใส่เข้าไปในตู้เย็นเปิดตู้เย็นรื้อของออกมาจากตู้เย็นค่ะ
ถีบตู้เย็นผลักตู้เย็นให้ล้ม เอาศพยัดใส่ตู้เย็น
ยัดใส่ไปปุ๊บ ออกไปซื้อปูนซีเมนยังออกไปอีกนะ ยังออกไปอีกคือทำแบบ
เข้าแล้วก็ออกแล้วก็เข้าแล้วก็ออกอยู่แบบเนี้ย ไปซื้อปูนซีเมนมาสองถุง
เพื่อกลับมาจัดการกับศพแล้วก็จุดที่ไปซื้อปูนซีเมน
ตำรวจบอกว่ามันมีกล้องวงจรปิดไงเห็นภาพไง นำมาซึ่งการออกหมายจับและจับในเอ็มอะ มันเห็น ภาพ
เนี่ยค่ะ เอาปูนเทโบกปูนทับอะ เนี่ย โบกไปเลย
แล้วก็ไปรื้อเอาหากล้องวงจรปิด ค่ะ นี่ถอดซิมจากกล้องวงจรปิดทุกจุดที่อยู่ในบ้านนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปตระเวนกดเงินตามที่ต่างๆแล้วในเอ็มบอกว่าติดตามข่าวจากสื่อโซเชียลค่ะ
แล้วเหมือนกับข่าวมันไม่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองทำไง
ไม่ตรงกับความจริงมีข่าวลงว่ามีสาวธอมคนสนิทคนใกล้ชิด
ดูเราหรือเปล่าไม่รู้ บอกว่ามีสาวธอมคนสนิทคนใกล้ชิด นั่นน่ะสิ
ที่ตำรวจอยากได้ข้อมูลแต่ ตำรวจบอกว่าไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัยหรือว่าเป็นผู้ต้องหาอะไร ค่ะ
แค่ตำรวจอยากได้ข้อมูล เขาก็เลยมาประติดประต่อเป็นเรื่องเป็นราวเอง อา

เป็นรถของลูกพี่ มาฝากไว้เก็บเอาไว้ให้ดีซ่อนเอาไว้ให้ดีนะ อืม
เหมือนกับเป็นรถเมียน้อย เมียหลวงเขาจะรู้เรื่องไม่ได้
เหมือนลูกพี่ซื้อให้เมียน้อยแล้วก็เลยต้องเอามาแอบ ไว้ก่อน เออ
แต่คนนี้ตำรวจได้ไปสอบปากคำแล้วนะเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าเพื่อนในเอ็มคนนี้ถอดทะเบียนรถของผู้ตายทั้งหน้าทั้งหลังอะ
แล้วก็ทิ้งรถไว้ในพงหญ้าในป่าใช่ไหมเอา ทะเบียนรถพับครึ่งใส่ไว้ในถังพักน้ำชักโครกอะ ค่ะ
สถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วก็กำลังจะขึ้นรถไฟมากรุงเทพ
แต่เจ้าหน้าที่ก็เรียกไปสอบปากคำเพื่อนในเอ็มคนนั้นยืนยันว่าไม่รู้เรื่อง
คือเหมือนเห็นข่าวแล้วก็ตกใจเหมือนกันว่าอุ้ยมันคันนี้นี่นา
เขาก็กลัวเหมือนกันเพราะเขารับฝากมาแล้ว
ก็เลยกลัวว่าตัวเองจะมีความผิดก็เลยถอดทะเบียนทิ้งแบบนี้นะคะ
ทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคือพฤติการของนายเอ็มตั้งแต่วันก่อเหตุที่ฆ่า
จนกระทั่งวันอำพลางศพจนกระทั่งเอารถไปทิ้งแล้วก็หลบหนีไปตามที่ต่าง
ทีนี้มาดูกันหน่อยว่าตลอดระยะเวลาสี่วันเต็มที่ตำรวจเขาทำงาน
เขาแกะรอยยังไงเขาตามสืบจากอะไรบ้าง
จนกระทั่งสามารถรวบตัวนายเอ็มได้ที่จังหวัดนครสวรรค์ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ
เริ่มแรกเลยแน่นอนต้องดูกล้องวงจรปิดก่อน

แม้จะถอดกล้องวงจรปิดถอดซิมภายในบ้านไปแล้ว
แต่มันมีที่อื่นให้ตรวจสอบอีกเยอะค่ะ
เริ่มแรกสุดเลย ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมาจากพี่ชายของนางสาววันนี้ว่าติดต่อนางสาววันนี้ผู้ตายไม่ได้
แล้วพอไปตรวจสอบปรากฏว่ามีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงมาจากในบ้าน
ตำรวจไปที่เกิดเหตุเข้าไปดูในบ้านก็พบศพนางสาววันนี้ในสภาพนี้ค่ะ
ถูกโบกปูนสภาพผูกมัดมือไพร่หลังมัดเท้าถุงพลาสติกครอบหัวและมีเทปผ้ามัดพันอีกชั้นหนึ่ง

ต่อมาตำรวจไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ผ่านกล้องวงจรปิดในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ ยี่สิบหก จุดด้วยกัน ในวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า ตุลาคม
จากนั้นไล่ตรวจเพิ่มไปอีก
ไปเจอภาพนายเอ็มขับรถผ่านด่านตรวจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย แล้วก็จังหวัดลำปางทั้งหมด เจ็ด จุด
วันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม
ถัดมาค่ะ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
แล้ววันเดียวกันเนี่ยก็ได้รับแจ้งเรื่องของการพบแผ่นป้ายทะเบียนที่ถูกซุกอยู่ในห้องน้ำในสถานีรถไฟเชียงใหม่ด้วย
ทีนี้จากนั้นแกะรอยเส้นทางการเงินกันค่ะ
ใกล้เคียงกันไปกดอีกที่หนึ่งสาขาเทศบาลสุเทพ
จากนั้นพอไล่เส้นทางการเงินดู
สิบเก้าตุลาคมไปกดเงินที่ประตูสวนดอก
จากนั้น ยี่สิบแปด ตุลาคมพบความเคลื่อนไหวค่ะ
เป็นความเคลื่อนไหวของนายเอ็มและแฟนสาวและเพื่อนแฟนสาวรวมทั้งหมดสี่คน
แต่คราวนี้ไปอยู่ที่ระยอง มีการไปเที่ยวเกาะเสม็ดกันมาเที่ยวหรูอยู่สบายเลยค่ะ
แฟนนายเอ็มหรือน้องน้ำเนี่ยบอกว่านายเอ็มเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดสี่คน
มีการโพสต์ภาพโอ้ยชีวิตติดลมดีดีมีความสุข
จากนั้นแยกย้ายกันแฟนสาวนายเอ็มเนี่ยขึ้นเครื่องกลับเชียงใหม่
ส่วนนายเอ็มบอกว่ามีธุระขอแยกไปอีกทาง
สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม

วันเดียวกัน ยี่สิบเก้า ตุลาคม เอ็มไปซื้อมอเตอร์ไซค์ที่นครปฐม ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อเงินสดค่ะ
พนักงานขายบอกว่าเอ็มเนี่ยนะนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาซื้อมอเตอร์ไซค์อีกคันคันใหม่เนี่ยด้วยเงินสด
และตามปกติเวลาซื้อรถป้ายแดงเขาก็ต้องมีการถ่ายรูปคู่กับรถแบบนี้เขาเลยจำได้และเป็นหลักฐานชัดเจนเลย
จากนั้นค่ะต้องขอบอกก่อนว่าอย่างที่บอกรถที่นายเอ็มเลือกซื้อเนี่ยคือ Honda รุ่น Forza สาม
คือลักษณะเบาะนุ่มกว้าง นั่งสบายคล้ายโซฟา ขับขี่สบายแม้ต้องเดินทางไกล
คือมันทั้งสะดวกและสบายสำหรับการที่จะไปที่ไหนนานๆโดยไม่เป็นหลักแหล่ง ค่ะ
จากนั้น สามสิบเอ็ด ตุลาคมนายเอ็มขี่มอเตอร์ไซค์ไปนครสวรรค์โดยใช้เส้นทางรองเพื่อหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่
ระหว่างทางมีการกางเต็นท์เพื่อนอนหลับด้วยพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นภาพที่จับไว้ได้
สุดท้าย สามสิบเอ็ด ตุลาคม สิ้นลายค่ะ ตำรวจรวบตัวได้ที่นครสวรรค์ขณะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
นี่ไงก็เป็นสิ่งที่ตำรวจ ค่อยๆแกะรอยไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อจิ๊กซอไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้ไปดูภาพที่เป็นลักษณะของแผนที่
คือที่ตัวในเอ็มมีแผนที่ประเทศไทยด้วยนะ
ตำรวจควบคุมตัวได้ของกลางมีแผนที่ประเทศไทยด้วย
แล้วก็ในเอ็มไล่หนีไปแต่ละจังหวัดเนี่ย
ถ้าดูเป็นภาพแผนที่คุณผู้ชมจะได้นึกออก
ว่าโอ้โหหนีไปขนาดไหน ไปทั่วยังไง
ไหนบอกว่าโอ๊ยผมจะมอบตัวอยู่แล้

เดี๋ยวเรามีภาพกราฟิกให้ดูเนี่ยค่ะไล่ไปเลยนะคะ
นี่ไม่ต้องเล่าซ้ำนะเดี๋ยวไปไวเลยดูภาพกราฟิกว่าจากไหนบ้าง
ก็คือเริ่มจากเหตุการณ์ที่เชียงใหม่
หนีไปขึ้นเครื่องมากรุงเทพมานัด เพื่อนสาวคนสนิท

แล้วก็แยกย้ายกับนางสาวน้ำ

ไปนครปฐมไปซื้อรถจักรยานยนต์

เราให้ดูเป็นแผนที่เพราะว่าจะได้รู้ว่าโอ้โห มัน ไปทั่วมากเลยอะ

จริง แล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงนะคะรองผู้บังคับการ
สืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้านะคะพูดถึงเรื่องของการแกะรอยตามเส้นทางต่างๆเหล่านี้ค่ะ

จะ เขาก็เห็นตำรวจ ชุดสืบสวนเขาก็หลบหนีเขาเจอคนที่คิดว่าเป็นตำรวจเขาก็ต้องหลบหนีฉะนั้นใน
เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับมีเงินเป็นล้านก็ใช้ไม่ได้เขาบอกเขาใช้เงินมีเงินร้อยจะซื้อของก็ซื้อไม่ได้

แล้วก็เขาก็ตกใจนะครับตกใจรถอีกคันหนึ่งซึ่ง
ซึ่งเป็นรถของของทีม

ปิดล้อมประมาณสักเกือบเกือบร้อยนาย
ปิดล้อมเสร็จปุ๊บเขาก็หลบหนีออกมาได้